คุณมนต์นี่น่ารักมากเลยเขาก็ขายของเล่นเหมือนกันค่ะพี่บอล

เน้นก็เล่นมาก
ทั่วไป ค่ะ อย่าคิด ลึกอย่าคิดลึก เด็กก็เล่น ได้ค่ะอ๋อ เด็กก็เล่นได้เหรอเด็กก็เล่นได้ครับผม

นี่คือลูกบอลนะฮะลูกบอลแมวแพ็คสี่ลูกนะฮะ ค่ะ
ราคาอุ้ยเจ้าของเล่นอย่างเงี้ยผมว่า คุณมนต์ต้องรู้อยู่แล้ว
ใช่แต่ของน้าเป็นของเล่นแบบก้าน

แต่ของผมนี่คือของเล่นแมวแบบมีขน
ไม่

ครับผม อ๋อ เอามา เรือหรือเอามารถคะ ไม่ใช่แบบ นี้
แบบมีขนเนี่ย เขาขนมาเรือหรือมารถอะ

เออ นี่จริงๆ

กสุด ของผมถูกกว่า อะเข้าไปเล่นขนกันข้างในเลยค่ะ นะคะขอบคุณพี่บอลนะคอมพี่เบิร์ดด้วยนะคะคุณมนนี่คือคำถามข้อแรกค่ะคำถามเปิด ครับผม
ประเดิมข้อนี้มีมูลค่า สองพัน บาทค่ะของเล่นแมว
บอลค่ะ ค่ะ เฮ้ยเอาเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณบอลยังไม่ฟัง
เพราะว่าคุณผ้ากุ้งเขาไร้ประโยชน์ขนาดนั้นเลยเป็นคนไร้แก่นสาร
นาดนั้นเลยบอกเลยว่าที่บ้านผม แมวสี่สิบกว่าตัว เฮ้ยเลี้ยงไว้ทำอะไรฮะอยู่ข้างนอกฮะผมกั้นรั้ว
คุณนี่จะยืนยันคำตอบไหมคะว่าอันแรกลูกบอลแมว ยืนยันคำตอบ
อากงเขา ทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้
ก็ด้วยความที่ขายของเล่นก็ อ่า โอ้รู้ราคา
รู้ราคา รู้ราคาเลยอะ งั้นเป๊กจะเฉลยอันที่คุณไม่ได้เลือก
อันนี้เป็นของเล่นแมวแบบมีขนที่คุณมนต์ไม่ได้เลือก
แปดสิบแปด เมื่อกี้คุณบอกว่าเท่าไหร่ เก่งเป๊กจะเฉลยที่ของเล่นแมวแบบก้านที่ แปดสิบแปด ประมาณเจ็ดสิบ
คุณมนต์ไม่ได้เลือก ราคาอยู่ที่ แบบก้านเดาได้ถูก
สิบเก้า แพงกว่าอีก เอาแล้ว

หกสิบแปดบาท

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิม
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

และนี่คือนะฮะดอยคำ

มืด ๆโอ้น้ำมะเขือเทศจากดอยคำสองร้อยมิลลิลิตร ครับ ผมนะฮะ
แพ็คสี่กล่องของพี่บอลของนครล่ะคะ อันนี้โรซ่าซอสมะเขือเทศหกร้อยกรัม
สุดยอด มีเรื่องไหมโรซ่า มีเรื่องไหม ฮะ เดี๋ยวมึงก็มีกับกู อันเนี้ยราคาถูกที่สุดยี่ห้อเขาโรซ่าไม่ใช่แบบว่าเขา มาใกล้ๆเดี๋ยวจับขวดตีเลยนะระวังด้วยนะ ไอ้ตัวนี้เอาไว้ประจำเลยนะ แล้วเอาพวกกู อย่างโหด

ของผมนี่ก็ดอยคำเช่นกันฮะมะเขือเทศเชอรี่อบแห้งนะฮะ

กรัมครับผม อันนี้ราคาถูกมาก ค่ะ

อันนี้ถูกที่สุด ของผมถูกกว่า

อ่า ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ช่วยอะไร
ทำไมอะคะทำไมเราไม่ช่วยอะไรคุณเลย

ผลิตภัณฑ์จากมะเขือเทศทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดกันหนา
มา

รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงอร่อยไหม
ร่อย และดูมีกรรมวิธีในการทำ ถูกใจไหม

ส่วนนี้บอกตรงเลย

ส่วนนั้นสี่กล่องสี่กล่อง

นี่คือผู้ทรงภูมิที่น่าเชื่อถือของเรา

เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเหรอ เจ็ดสิบ
และเป๊กจะเฉลยที่โรซาซอสมะเขือเทศหกร้อยกรัมที่คุณมนต์ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
แพงกว่าไป สามสิบห้า

ไม่น่าเชื่อเนาะ โรซ่าด้วยอะ อันนี้กินกับสปาเกตตี้คือดีมากอะ เอาแล้ว
ของดีราคาถูก เอาแล้ว ลุ้น อืม
และดอยคำมะเขือเทศเชอรี่อบแห้งหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมที่คุณมนเลือก
ราคาต้องถูกกว่า สามสิบห้า บาท และราคาอยู่ที่
ไม่

โอ้โห

ค่ะเพราะว่าซอสมะเขือเทศ

ด งงโอ้ผ่านมาได้เฉยเลยอะ

เอาล่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณมนต์มาก ๆ เลยนะคะ

แหมพลาดไปในข้อที่สองแบบนี้นะคะ

หรือว่าเป็นที่ผู้ช่วยกันแน่
เอาเอาเอาอะไรกันนี่คุณมนเป็นอีกหนึ่งสาวที่ bye bye เราไปเร็วเหลือเกินตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป